คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะช่วงนี้พ่อค้ากุ้งทะเลาะกัน
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้เลือดตกยังออกด้วยนะคุณ
เท้าเข่าศอกไม้มาหมดจริงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี้เป็นร้านค้าอยู่ริมถนนที่นครนายก
เดี๋ยวกลัวเรื่องมึงไปโรงพักเลย
โอ้โหคุณดูสิเนี่ยฟาดกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันคือฝั่งนึงเนี่ย
ผู้ชายอ้วนหน่อยกับผู้ชายเสื้อแดง ครับ
แล้วสองคนนี้เขาเป็นพ่อขายกุ้งสดกับปลาเค็มอยู่แผงติดกันเลย
อีกฝั่งนึงเนี่ยคือพ่อค้าขายกุ้งสดมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อค้าที่ขายกุ้งสดเขาคงจะไปว่าสองคนนั้นน่ะ
ว่าแบบทำไมขายถูกกว่าขายตัดราคากันแบบนี้
แล้วฝั่งนั้นผู้ชายเสื้อสีแดงกับชายอ้วนหน่อย
เขาก็สวนกลับมาก็ซื้อมาในราคานี้
พอใจจะขายราคานี้ทำไมที่นครนายกขายได้คนเดียวเหรอ
ทีนี้แรกเนี่ยตอนแรกที่คุยกันประมาณสักสิบนาทียังคุยกันแบบดีอยู่นะ
แต่หลังจากนั้นโอ้โหลงไม้ลงมือกันแล้วค่ะ
ไม้ตีคิ้วอีกฝ่ายหนึ่งเลือดอาบเลยนะคะ
ส่วนชายรูปร่างอ้วนเนี่ยก็เอามีดเอามีดของฝั่งพ่อค้ากุ้งเนี่ย

แล้วก็มีการท้ากันตัวต่อตัวเนี่ย
คุณคิดดูสิตอนนั้นน่ะไม่ใช่ไม่มีลูกค้านะ

ใช่ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองฝั่งเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ที่สพนครนายกตำรวจก็เอาใจเย็นใจเย็นคุณ
ไกลเกลี่ยกันก่อนจบเรื่องกันนะ
ปรากฏว่าอีกฝั่งนึงเขาไม่ยอม

แล้วก็มีการพาพวกมาบุกร้านของพ่อค้ากุ้งเนี่ยมากันสิบกว่าคน
แล้วคราวนี้นะอาวุธนะมีทั้งมีดทั้งปืนทั้งไม้เบสบอล
แล้วทั้งพ่อค้ากุ้งเนี่ยก็เห็นว่าอุ้ยท่าไม่ดีแล้ว
หนีเข้าป่าข้างทางก็โดนทำร้ายจนถึงขั้นต้องแกล้งตาย
แล้วก็วิ่งขึ้นรถไปเพื่อที่จะไปแจ้งความกับตำรวจอีก
ปรากฏว่าฝั่งคู่อริเห็นก็ขับรถตามแล้วก็ปาดหน้า
ไม่ให้ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ต้องกลับบ้านด้วยความกลัว
คนที่เขาโพสต์เนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนี้ช้ำเลย

แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปแจ้งความจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
นี่ดูสิคะแล้วเขาโพสต์เล่าเหตุการณ์นี้ยาวเลยนะ
ถามเพื่อนของทั้งสองฝ่าย
คนที่เป็นพ่อค้ากุ้งสดน่ะชื่อว่าภูมิ

ฝั่งภูมิเนี่ยไม่พอใจที่ไอซ์ใช้รูปร่างอ้วนในคลิปเนี่ยนะคะ

มีการขายกุ้งตัดราคาทั้งที่จริงแล้วเนี่ย

แต่เหมือนกับแบบไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติในภูมิ

เบ้นเป็นช่างสักลายเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของในไอซ์
คนอ้วนแล้วก็รู้จักกับภูมิด้วยนะ
แต่ทีนี้เขาเคยมีเรื่องกันเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง
พอเบ้นรู้ปั๊บว่าไอซ์มีปัญหา ก็เลย อาสาไงแต่อันนี้ลดถุงละ

ไม่ลงตัวเลือดตกยางออกขนาดนี้

ว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ดูสิเลือดอาบเลยคิ้วแตกแบบนี้เลยนะคะ
จริงก็อาชีพเดียวกันน่าจะค่อยคุยกันนะ